ต่อกันที่เหตุสลดที่มหาสารคามค่ะ
ยายกับหลานค่ะถูกฆ่าตายอยู่บนชั้นสองของบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะแล้วก็
พอไปตรวจสอบก็พบร่องรอยการถูกตีเป็นแผลที่ศีรษะของทั้งคู่
นะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือหายไปสองเครื่องค่ะ
นี่แหละค่ะญาติญาติร้องไห้เสียใจกันระงม
ทำใจไม่ได้ค่ะคุณนัทพงศ์คือทุกคนเนี่ยไปพบศพของนางทองคูณปฏิโยเก
อายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะแล้วก็นางสาวทัศนีพันคลอง
หยกอายุสิบเก้าปีสองคนนี้เป็นยายเป็นหลานกัน
ทั้งสองคนถูกฆ่าแล้วศพก็ถูกทิ้งอยู่บนบ้านชั้น๒
ซึ่งเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จกำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้าง
สภาพศพของยายทองคูณถูกของแข็งตีที่หลังศีรษะ
ส่วนนางสาวหยกถูกของแข็งตีที่ศีรษะและที่ลำคอก็มีรอยเหมือนถูกรัด
แล้วก็ไปเจอสายชาร์จโทรศัพท์มีรอยเลือดนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บรายละเอียดและรอยนิ้วมือเอาไว้
แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไร
ก็ต้องไปชนสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นนะคะ
ส่วนทรัพย์สินเนี่ยพบว่าแหวนทองคำที่นิ้วข้างขวาของนางสาวหยกยังอยู่
แต่ว่าโทรศัพท์มือถือทั้งสองเครื่องหายไปค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่สิบเจ็ดตำบลหวาย
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ
นางปรานีพันคลองค่ะเป็นลูกสาวของยายทองคูณ

เล่าบอกว่าเมื่อเช้าตอนหกโมงครึ่งก็โทรหาลูก
เพราะยังไม่เห็นกลับมาแต่งตัวไปโรงเรียนเลย
ก็โทรไม่ติดก็เลยมาที่บ้านแม่
ขึ้นไปชั้นบนพบว่าทั้งแม่และลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
เธอเล่าบอกว่าปกติลูกจะอยู่กับเธอ
แต่ช่วงนี้บ้านยายก่อสร้างอยู่ก็เลยให้ลูกสาวไปนอนเป็นเพื่อน
คิดเลยค่ะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
เพราะว่าในหมู่บ้านนี้เขาบอกไม่เคยอะ
ไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้

มันก็อาจจะประตงประตูอะไรไม่เรียบร้อย

คนร้ายที่ก่อเหตุนั้นอาจจะวางแผนไว้
เพราะว่าสุนัขที่บ้านโดนวางยาเบื่อ

อีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนสนิทของน้องหยกค่ะ
คนนี้บอกว่าเขาโทรคุยกับน้องหยกล่าสุดเนี่ย

แล้วตอนเช้าก็โทรหาอีกแต่ว่าไม่รับสาย

ไปบอกไปเจอกันที่วิทยาลัยนะ
แต่พอไปถึงวิทยาลัยปรากฏเพื่อนโทรมาบอก

นี่คือคนที่ได้คุยกับน้องหยกล่าสุดนะคะ

ธวัชชัยสัตยพันธ์รองผู้บังคับการ

ตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดลงพื้นที่หาเบาะแสแล้วค่ะไปหาเบาะแสร่วมกับชุดสืบสวน
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยนำวัยรุ่นผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้านสองรายไปสอบปากคำนะคะรวมถึงคนงานก่อสร้างทุกคนก็จะต้องถูกสอบสวนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นี่แหละค่ะเหตุสลดที่มหาสารคามนะคะ
ยายกับหลานเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ